ข่าวต่อไปนะคะเป็นเรื่องของหนุ่มพม่าดวงแข็งค่ะ
มาทำธุรกิจในประเทศไทย
แต่ถูกเพื่อนร่วมชาติลวงไปฆ่า
ลักษณะของการลวงไปฆ่าก็คือให้ขับรถไปด้วยกัน

หนุ่มพม่ารายนี้ค่ะพยายามประคองรถ

ทำให้รถตกลงไปในคลองข้างทางแบบนี้นะคะแม้ว่าเขาจะอาการบาดเจ็บแต่มีพล
ช่วยเหลือไว้ได้นะคะ รอดบุดหวิดเลยทั้งจากอาการบาดเจ็บทั้งจากอาการที่คาดว่าอาจจะจมน้ำตายได้นะคะ
ถ้าสมมุติว่ารถมันอยู่ในน้ำนานแบบนี้นะคะ
ตำรวจสพบังโทรัฐรับแจ้งเหตุ

รถเก๋งคันนี้ตกลงไปในคลองริมถนนทางเข้าวัดบางน้ำวน
ในตำบลบางโทรัฐอำเภอเมืองสมุทรสาครค่ะ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะคะ
เจอรถยนต์คันนี้สีขาวอยู่ในคลองข้างทาง
ด้านในมีคนด้วยค่ะบาดเจ็บนะคะ
กู้ชีพรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลวิพารามสมุทรสาครค่ะ
จากการตรวจค้นภายในรถพบบัตรห้อยคอของผู้ชายที่ได้รับบาดเจ็บ
ระบุชื่อว่านายโจเลตำแหน่งกรรมการชมรมเศรษฐกิจการค้าในย่างกุ้ง
สอบถามชายคนหนึ่งนะคะซึ่งเป็นพลเมืองดีเป็นคนพบเห็นแล้วก็โทรแจ้งตำรวจ
บอกว่ากำลังขับรถกลับที่พักหลังจากเลิกงานแล้ว

ตอนแรกเห็นขับแซงขึ้นไปก่อนแล้วก็เห็นสายไปสายมาก่อนที่จะพุ่งลงคลองไปเลย
และในจังหวะนั้นเขาก็อ้าวเกิดอุบัติเหตุก็หวังจะเข้าไปช่วย
จังหวะที่จอดรถลงไปช่วยเห็นผู้ชายคนหนึ่งเปิดประตูออกมาตะเกียกตะกายขึ้นมา
แล้วก็วิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วตอนแรกสงสัยแต่เก็บความสงสัยไว้ก่อน
เพราะต้องไปดูว่าในรถมีคนอีกไหมอ้าวมีอีกหนึ่งคนติดอยู่ในรถและเห็นมีบาดแผลที่ศีรษะ
มีเลือดไหลเต็มเลยนะคะก็ช่วยนำตัวออกมาค่ะ
ส่วนหญิงสาวพลเมืองดีอีกคนที่เห็นเหตุการณ์เช่นเดียวกันเล่า
ว่าขณะที่ลงไปช่วยผู้บาดเจ็บ
สอบถามจับใจความได้ว่า
คนบาดเจ็บมากับเพื่อนชาติเดียวกัน

ขณะที่ตัวเองขับรถอยู่นะคะ

ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ